โลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์และให้ความสนใจ
เป็นคลิปที่อาสากู้ภัยนับสิบคน
ตะลุมบอลผู้ชายคนหนึ่งที่สมุทรปราการครับคุณผู้ชมครับ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเขาเอาคลิปนี้มาลงก่อน

อาสากู้ภัยยกพวกตะลุมบอลชายเสื้อฟ้า

คลิปนี้มีความยาวประมาณสี่นาทีครับคุณผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ในท้องที่ บางเสาทง

ที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกัน
โดยในคลิปเป็นการโต้เถียงกัน
ระหว่างคู่กรณีผู้ชายเสื้อฟ้า
บอกว่าอาสากู้ภัยเนี่ยทำตัวกลาง

แล้วทำไมต้องเดินกลางไว้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ถามว่าห้องไหนอะไรยังไง ผมก็ไม่รู้

แล้วทำไม ต้องเดินกลางไว้ด้วยน้องผม
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างอาสามูลนิธิร่วมกระตันยู
แล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุเนี่ย
ระหว่างที่อาสาเข้าไปจะรับคนป่วย
คุณผู้ชมครับที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับ
คือนางนายรังสรรค์เนินพลับหัวหน้าชุดสภ.บางเสาธงเนี่ย

กลุ่มอาสาชุดแรกสี่คนเนี่ยเป็นชายสามคนหญิงหนึ่งคน
เข้าไปรับน้องอาสาที่ป่วย
แต่ไปเจอกลุ่มคนนั่งดื่มอยู่เป็นผู้ชายสามคน
คือมีลักษณะแบบหาเรื่องรายงานข่าวว่างั้นนะ
แล้วก็ตอบว่าอาสาว่าโอ้โหทำไมเปิดไซเลนมา
ซะมันรบกวนชาวบ้านนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้มีเชื้อโควิดสิบเก้ามากับรถหรือเปล่า
อาสาไม่พอใจสิครับก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
ต่อมาอาสาชุดแรกก็โทรศัพท์ตามเขามานะฮะ
ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยให้มาช่วยระงับเหตุ
เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยโอ้โหมีมากกว่าและตัวใหญ่กว่าด้วย
อีกทั้งเนี่ยมีการใช้หน้าอกเนี่ยเดินดันเข้าไปดันเข้าไป

ทำให้เขากับทีมอาสาชุดที่สองตามไปสมทบเพื่อระงับเหตุ
รับว่ามีการกระทำที่ไม่สมควรไปบ้าง

ต้นเรื่องเนี่ยมาจากการที่อาสา
ถูกพูดจาคุกคามขณะปฏิบัติหน้าที่ก่อนอันนี้
ฝั่งนี้ฝั่งอาสาพูดแล้วนะ
เอามาฟังฝั่งผู้ชายเสื้อฟ้าบ้างนะฮะ
คือนายสมชายโพใต้เขาอายุสามสิบเจ็ดปี

อยู่กับลูกบ้านที่หน้าอาคารอีกอาคารหนึ่งสี่คนด้วยกัน
กลุ่มของเขามองเห็นอาสามีปากเสียงอยู่
กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งดื่มอยู่ท้ายรถ

แต่กลับถูกทำร้ายตามในคลิปจนได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สพบางเสาทง
ผู้เห็นเหตุการณ์บ้างคนคนกลางบ้าง
นางกฐินอินทรงอายุห้าสิบปีเป็นแม่ค้าอยู่แถวนั้น
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะอาสามารับคนป่วย
แต่กลุ่มคนที่นั่งดื่มสุราอยู่บนรถกระบะ
พูดจาแบบแซวแบบแซว
เปิดไซเลนมาทำอะไรกันบ่อย
หนึ่งแล้วนะเป็นโควิดหรือเปล่า

ก่อนที่รอปภที่ได้รับบาดเจ็บจะออกมาห้าม
แต่เกิดโต้เถียงกับอาสาสมัครมูลนิธิแทน

ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาในคลิปนั้นนะครับ
เพื่อรอผลการสอบสวนจากคณะกรรมการนะครับ
อีกครั้งว่าจะพักงานหรือจะปลดออกจากอาสาสมัครไปเลยครับ
ก็ฟังความทั้งสองข้างนะคะ
เกิดอะไรขึ้นนะคะกับคลิปนี้
เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ